คุณผู้ชมไปกันต่อกับอีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงของเรานะคะ
สำหรับก้าวจีรายุและสาววีวิวเล็ต

พอไปถามหนุ่มก้าวปุ๊บต้องวกกลับมา
อย่างล่าสุดค่ะหนุ่มก้าวเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหม
ว่าแฟนสาวเนี่ยชอบพูดแบบปากไม่ตรงกับใจ
ทำเป็นบ่นเรื่องลุคเรื่องทรงผมของผมออกสื่อ
แต่จริงเนี่ยพี่เขาชอบจะตาย
เพราะเขาชอบผมในลุคแบบกวนแบดแบบนี้
งานนี้นะคะพอนักข่าวไปเจอสาวี
ก็เลยต้องถามถึงประเด็นนี้ว่าวี
สรุปมันยังไงคะก่อนหน้านี้ยังบอกอยู่เลยว่าฝ่ายชายเนี่ย
ใช้ความหล่อไม่เป็นมันยังไงกันแน่
สาววีเป็นคนพูดแบบปากไม่ตรงกับใจจริง

ลองไปฟังชัดจากปากของวีเลยค่ะ
ก็แล้วแต่แหละก็แล้วแต่แหละสุดท้ายแล้วแล้วแต่
ถามเราก็อยากจะจัดทรงให้อีกนิดนึง

เพราะถ้าเกิดยุ่งมากเดี๋ยวโดนโกรธ
เราเลยว้าวุ่นเลยอะ เออ เออเขายกว่าคู่เราก็คือหวานคู่

หนูรู้สึกว่าคู่หนูมีความเป็นเพื่อนกันมาก

เขาก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็สนุกดี

เวลาฟังเขาตอบคำถามเนาะแต่ละคนก็มีแบบสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ
อย่างอิงวรรณฑรส้มมารีและโบกี้ไลออน
สาววีเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่

หาอะไรรู้ไหมจ๊ะหาคิวว่างตรงกัน
คือแต่ละคนเนี่ยโอ้โหงานยุ่งคิวแน่นลึ่ม
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะรับรองว่าวันจริงสนุกครบรถอย่างแน่นอนค่ะ
นี่สวยทั้งสี่คนเลยนะคะ